คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง
เอาดี เอาเหรอมันเกี่ยวกับธงไหม
เมื่อลอยกระทงที่ผ่านมาได้แผลซะแล้วมีการบาดเจ็บกันเกิดขึ้น
น โอ้โห เนี่ยเจ้าตัวโพสต์
ภาพนี้เข้าไปคุณผู้ชมหลังจากเจ้าตัวโพสต์ภาพไปเนี่ยนะพร้อมกับบอกว่าเกิดเหตุในวันลอยกระทง

จากการที่เธอเนี่ยหนีบแก๊สกระป๋องไว้ที่แขน
ฟังดูก็เฉยหนีบไว้ที่แขนไม่เห็นจะมีอะไร

มันไม่มีได้ยังไงคือแก๊สกระป๋องเนี่ยนะ

นี่ มันยังร้อนอยู่ แล้วมันยังร้อนอยู่ไอ้ตรงแบบเห็นไหมเห
จะเป็นแผลเป็นนะคะแต่ก็รีบเอาบัวหิมะไงมาประโคมไว้ก่อน
และที่สำคัญลูกชายน่ารักมากไปเอาว่านหางจราเข้มาโปะแผลให้แม่
โอ้นี่ไงออกงานยังแปะอยู่เลยอะ
นะคะบอกว่าเออกลัวแม่เป็นแผลเป็นอะไรอย่างนั้นค่ะ
แล้วก็บอกว่าคุณเอ๋เนี่ยนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการฟาดเคราะห์
พอโพสต์ไปหมอช้างเข้ามาเตือนนะ
ว่าราศีเมษเนี่ยให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึง คืออย่างนี้

สาวราศีเมษต้องระวังใช่ค่ะ
พี่เอ๋ถูกแสงจันทร์ถูกแสง เปล่า เออ
ไม่ถูกเลยเพราะว่าเราดูข่าวอยู่แล้วว่าเขาไม่ให้ถูก
เราก็จะไม่ถูกไปลอยตั้งแต่แบบ
ห้าโมงอะ โอ้
ไม่โดนค่ะแต่โดนกระป๋องแก๊ส
ตอนที่เป็นคือแบบปวดแสบปวดร้อน
แล้วผิวเห็นว่ามันยู่แบบติดกันเลยค่ะ
โชคดีว่าเออเป็นที่แขนนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปโดนหน้าลูกไปโดนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ฟาดเคราะห์จริงๆนะค่ะ อืมนี่ไงความเป็น แม่นะคือไอ้ ตัวเองโดนไปไม่
เป็นไรหรอกกลัวไปโดนหน้าลูก เออ นะคะ ไม่เป็นไรค่ะถือว่าฟาดเคราะห์กันไป เนาะ เนาะ ค่ะ ไม่เป็นไรจริง ลูกชายด้วยอืม ค่ะ ผิวสวยๆแบบพี่เอ๋เนาะ หายไวๆแล้วกันนะพี่เอ๋นะ